ตนางแบบชื่อดังอย่างคุณยู่ยี่นะคะ
ถูกสารค่ะได้ตัดสินนะคะจำคุก สิบห้า ปี สาม เดือน

ซึ่งแต่ทางครอบครัวของเธอเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้นะ

โดยมีการติดแฮชแท็กฟรียู่ยี่ขึ้นมานั่นเองค่ะคุณคะ
ยู่ยี่ค่ะถูกศาลฎีกานะคะยกคำร้องพิพากษายืนตามศาลต้องอุทธรณ์จำคุก สิบห้า ปีปรับ หนึ่งจุดห้า ล้าน
ข้อหานำเข้าโคเคนเวียดนาม สองร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิกรัมค่ะ
หลังถูกค้นตัวกลางสนามบินดอนเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะคะ
ล่าสุดบนหน้าทวิตเตอร์ค่ะก็ปรากฏแฮชแท็กฟรียู่ยี่ขึ้นมา
แพร่หลายไปทั่วโลกเลยนะคะ โดยแฟรงค์คูเอสตาสามีของสาวยุยี่นั่นแหละ
คือผู้ที่ผุดแฮชแท็กดังกล่าวขึ้นมาค่ะต่อตั้งแต่เมื่อกว่า สอง ปีก่อนค่ะ
เพื่อที่จะช่วยเรียกร้องความยุติธรรมให้กับยู่ยี่นะคะ
ซึ่งก็เป็นทั้งภรรยาแล้วก็แม่ของลูกๆของเขานั่นเอง มีลูกด้วยกันสามคนนั่นเอง ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะยังมีอินสตาแกรมที่ชื่อ ฟรียูยี่ underscore official
อ้างว่าแฟรงค์เป็นคนสร้างอีกด้วยล่ะค่ะ
ของอดีตนางแบบของคุณยู่ยี่นะคะ
ของอดีตนางแบบชื่อดังนะคะอย่างคุณยู่ยี่นั้น
ถือเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยค่ะ

แล้วก็เป็นอดีตนักเทนนิสที่ผันตัวเองมาเป็นโค้ช
สถาบันเทนนิสชื่อดังระดับโลกเลย
ที่สร้างนักเทนนิสชั้นนำมากมายนะคะ